หลังจากที่รัฐบาลได้เชิญชวนประชาชนให้แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองประดับตาสัญลักษณ์ระหว่างเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม
พบว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาประชาชนต่างพร้อมใจกันเลือกซื้อเสื้อสีเหลืองกันอย่างคึกคักนะครับ

เสื้อโปโลสีเหลืองด้านขวามีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้รับความนิยมอย่างมาก
ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่ร้านขายเสื้อผ้าในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
พ่อค้าแม่ค้าต่างนำเสื้อเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์มาแขวนไว้หน้าร้านให้ประชาชนได้เลือกซื้อเลือกใส่
หลังจากทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเชิญชวนให้ประชาชนร่วมแต่งกายด้วยเสื้อเหลือง
ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกรกฎาคม
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
นางทันพระคนันเริงสมัยอายุห้าสิบปีบอกว่า
ตั้งใจมาเลือกซื้อเสื้อเหลืองเพื่อนำไปสวมใส่ในชีวิตประจำวัน
และตั้งใจว่าจะเลือกซื้อไปหลายแบบ
ทั้งแบบที่มีตราสัญลักษณ์และแบบธรรมดา
เพราะจะได้เอาไว้ใส่ทุกช่วงเวลาตามความเหมาะสมตลอดสี่เดือน
นางทันพักคนันยังบอกด้วยว่าเธอรู้สึกมีความสุข
และภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้นำเสื้อเหลืองออกมาสวมใส่
เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว
ยังรู้สึกดีใจและปราบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ตั้งใจมาหาซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อเหลือง

แต่ว่าอยากได้ลายใหม่แล้วก็แบบไว้ใส่นานหลายวัน
ถ้าถ้าจะให้ที่ดีมีสัญลักษณ์
ถ้าไปไปราชการเราก็จะใส่แบบนั้น
แต่ถ้าเราใส่ไปตลาดไปไปทำธุระอะไร

เราเห็นแล้วเราก็อยากใส่เหมือนเขา
เพราะเราภูมิใจเรามีในหลวงของเรา
ด้านนางสาวปานิสาศิลาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีบอกว่า
แม้เธอจะทำงานในหน่วยงานภาครัฐ
ซึ่งได้ขอความร่วมมือให้ใส่เสื้อเหลือง
และแน่นอนว่าเธอให้ความร่วมมืออย่างดี
แต่ไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องทำ
ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น

ท่านก็ส่งงานหนักกันนะค่ะปัจจุบันนี้
แล้วก็เกี่ยวกับส่วนราชการพี่ก็
ช่วงนี้ก็ให้รณรงค์ใส่เสื้อเหลืองกัน
เพราะว่าแสดงถึงความจงรักภักดี

แล้วถ้าเกิดมีให้ใส่ประจำไปเรื่อยก็น่าจะใส่ไปเรื่อยค่ะ
ด้านผู้ค้าอย่างนายวินัยแซมอายุ ยี่สิบแปด ปี
พนักงานร้านขายเสื้อผ้าย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบอกว่า
เริ่มนำเสื้อเหลืองประดับตราสัญลักษณ์
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
มาวางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และมีเฉพาะเสื้อโปโลคอปกเท่านั้น
เนื่องจากเป็นที่นิยมสวมใส่ได้ทุกโอกาส

โดยได้รับมาจากโรงงานที่ได้ขออนุญาตผลิตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จำหน่ายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกรูปแบบทุกขนาด ก็เริ่มขายมาตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์นิดนึงว่าช่วงนี้ตั้งแต่สงกรานต์เสร็จมาก็ขายได้อย่างเดียวเลย
เสือเรื่องเนี้ยแบบอื่นเนี่ยขายได้วันละยี่สิบตัวรวมกันนะ แล้วถ้าเฉพาะเสื้อเหลืองนะคะวันหนึ่งนี่ตกได้ประมาณกี่ตัว ก็ ต่อวันก็ได้
ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวได้โปโลมันขายง่ายใส่แล้วดูดีด้วย ไม่เพียงแค่เสื้อเหลืองโปโล
มาให้เลือกซื้ออย่างหลากหลาย ทั้งแบบชุดเรส แบบประดับลูกไม้
และแบบผ้าพื้นเมืองที่นำมาประยุกต์ออกแบบให้เข้ากับยุคสมัย
ก็ได้รับความนิยมจากประชาชนจำนวนมากเช่นกัน
ส่วนราคาเสื้อเหลืองปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท แล้วแต่แบบและคุณภาพของผ้า
โดยเสื้อโปโลสีเหลืองแบบมีตราสัญลักษณ์ ราคาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาท
เสื้อคอกลมแบบธรรมดา ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนเสื้อสีเหลืองแฟชั่นแบบต่าง
เช่นชุดกระโปรงชุดเรสและแบบลูกไม้
ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาท
ขณะที่เสื้อเหลืองแบบผ้าพื้นเมือง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท
นับเป็นช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติของปวงชนชาวไทย
ที่ได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ด้วยการสวมใส่เสื้อเหลืองแบบพร้อมใจกันให้เป็นสีทองทั้งแผ่นดิน
เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ของประสงค์นิกรชาวไทย
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน